คุณต้องฟังข่าวนี้ไว้ดีคุณคุณดามกิ่งไม้ปักกิ่งไม้ปลูกต้นไม้อะไรเป็นไหมคุณภาคภูมิ
พอได้ครับพอได้นะพอได้มีอะไรหรือเปล่าฮะอะไรนะคะมีอะไรหรือเปล่าฮะ
มีมีข่าวนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ซอยประชาอุทิศสิบเจ็ดบ่ายวันนี้เองนะคะ

ภรรยาบอกสามีว่าช่วยดามกิ่งต้นมะม่วงให้หน่อยสามีทำไม่เป็น

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภรรยาเอาปังตอฟันหัวเลยค่ะ

เอากันไกลตัดผ้าแทงคอแล้วก็เอาสากทุบตีทั้งตัวเลยอะ

กิ่งไม้ไม่ได้แต่แต่เดี๋ยวลองฟังสามีก่อน

แต่ดูสภาพก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย
ต้องรีบมาปฐมพยาบาลให้กับในโป้งคนนี้วัยสี่สิบปีโดยด่วนเลย

เขาอยู่ในสภาพนั่งพิงกำแพงหายใจรวยรินแล้วอะค่ะ

ตามตัวเนี่ยฟกช้ำดำเขียวแถมที่คอก็ดีที่หัวก็ดีแผลเวอะไปหมดเลย

ที่หัวเนี่ยถูกปังตอฟันนะคะแผลชะกัน

ที่คอมีแผลถูกกันไกลแทงลึกอยู่เหมือนกัน

ส่วนที่ตัวเห็นไหมคะ ช้ำช้ำแดงแดงจ้ำจ้ำเขียวเขียวถูกสากทุบ
ไม้ตีพริกอะโอ้โหทุบทุบฟาดฟาดฟาดฟาดเข้าไปอะค่ะ
วันนี้โดนหนักนะเนี่ย หนัก พอปฐมพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบส่งตัวไปโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์เลยนะคะ
ส่วนตรงที่ในโป้งนั่งอยู่พอมองไปปังตอเล่มเบอร์เรอ

สากตำพริกก็กองอยู่ตรงนั้น

อยู่คู่กับสากแล้วสากเลือดอาบขนาดนั้นอะ

อาการโรยรินโดนหนักแต่ยังเล่าเรื่องให้ฟังได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
นี่แถวหน้าอกนี่เขาศักยันต์หรือว่ารอยเลือด

มันอาบมากจริงคือเขาโดนหนักอะค่ะ
แต่เขายังเล่าเรื่องให้ตำรวจฟังได้
โป้งเล่าบอกว่าผมโดนภรรยาทำร้าย
แต่ไม่โกรธเมียนะเพราะต้องฟังก่อน
ยังไงฮะผมผิดเองผมอะชอบดื่มเหล้าแต่เมียไม่ให้ดื่ม
ก่อนเกิดเหตุเมียบอกผมแล้วว่าอย่าไปดื่มแต่ผมไม่ฟัง
แล้วตอนเกิดเรื่องพอดีเมียบอกให้มาดามกิ่งต้นมะม่วงให้หน่อย
แต่ผมทำไม่เป็นผมเลยโดนตีแล้วก็โดนฟัน
แต่ผมไม่โกรธเมียนะผมรักเมียมากผมผิดเอง
เพราะเมียไม่อยากให้ดื่มเหล้าแต่ผมไม่ฟังเอง
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยว
แล้วเราอยู่กับเมียเรามานานยัง

ปีแล้วโอ้เราโดนอย่างนี้ทุกวันไหมบ่อยไหม

โอเค ขอบคุณมากแล้วเราโกรธเราโกรธเขาไหม
เราโกรธไหม บางทีผมไม่อยากให้คุณตำรวจไงรักเมียมากไง

แล้วเราโกรธเขาไหมไม่โกรธนะ
ทำตัวผิดเองไง อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมผิดเอง
เราผิดเอง กินเหล้าแบบไม่รู้เรื่อง อ๋อโอเค

เขาบอกเขาโดนเมียทำร้ายแต่เขาไม่โกรธเมีย
คือฟังเสียงโป้งยังอ้อแออยู่เลยนะ

ตกลงมันเรื่องกิ่งมะม่วงหรือเรื่องไปกินเหล้าเนี่ย

ภรรยาชื่อว่านางพินทองอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
พอไปเดินหาดูในบ้านเอ้าเจอ

ที่เมื่อกี้ ต้นนี้แหละ
สามีทำไม่ได้แล้ว อ่า เห็นเห็นที่ไหล่ไหมคะ

ที่โป้งทำไม่ได้เนี่ยแล้วก็ฟันหัวโป้งมาเนี่ย

โอ้โหเล่าฟังเรื่องของเธอก่อน

ก็ให้ช่วยดามต้นมะม่วงต้นเล็กต้นนี้

ก่อนหน้านี้แล้วแล้วอยู่มันหักออกจากกัน

ก็เลยขอสามีบอกทำให้หน่อย

เอายอดปักลงดินเฉยเลยอะ

พี่ก็เลยคว้าสากออกมาทุบ

พี่ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรมากน่ะ
ขึ้นตั้งแต่แรกเลย ยังไง รู้มันอาการนั้นของมันแล้วมันไปบอกพี่ว่าไง มันบอกว่าโดนเราตีอะเราจะแก้ตัวว่าไง อ๋อเราก็ตีเขาจริงๆว่างั้น แต่เขาบอกเขารักเขารักเรามากแล้วเราไป ก็ไม่แก้ตัว
เราก็ลองไปถามคนอื่นดูบ้าง
อันนี้สามีภรรยาเขาเล่าเรื่องตรงกันอยู่นะ

มันต้นเล็กมากมันต้นกล้ามากเลยนะพี่

นึกออกไหมคะแล้วอยู่อยู่อ้าวบอกให้ช่วยดาม
ถ้าโป้งดามได้เนี่ย อีกกี่ปีกว่าจะโตกว่าพี่จะได้กินลูกมันเนี่ย
ก็ไม่รู้แหละแต่แกต้องรักของแกมากจริงนะ
ขนาดก่อเหตุเสร็จแกยังพยายามมานั่งดามอยู่เลยอะ
นึกออกไหม ก็เป็นไปได้เพราะว่าคืออาจจะกินเหล้ามาบอกแล้วไม่ให้กิน ผมว่าโมโหเรื่องโป้งไปกินเหล้าหรือเปล่า
แล้วพอบอกให้มาช่วยดันปักหัวลงดินอีก
นี่ไงนั่นไงเนี่ยจะซ้ำกันไปเรื่อย
ถามนายสุภโชคเอกรักษาเพื่อนข้างห้องของคนเจ็บ
ก็คือเพื่อนข้างห้องของสองสามีภรรยาเนี่ยนะคะ

ก็ฝ่ายหญิงบอกให้แฟนช่วยปลูกต้นไม้แต่แฟนปลูกไม่เป็น

ฟันเข้าไปตีเข้าไปแทงเข้าไป
แฟนเขาผู้หญิงครับบังคับให้ปลูกต้นไม้ แล้วแฟนทำไม่ไอ้ผู้ชายทำไม่เป็น ค่ะ
คือตำรวจฟังเรื่องทั้งจากสามีจากภรรยาจากเพื่อนแล้วก็ตึ๊บอยู่เหมือนกันนะ

เดี๋ยวเอาตัวภรรยาคือนางพินทองไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจ

อารมณ์อาจจะยังคลุกกลุ่นอยู่อาจจะยังไม่ชัดเจนอะไรยังไง
เดี๋ยวรอคุยกันแบบจริงจังชัดเจนอีกสักที

ถ้าคุณจะแจ้งความคุณแจ้งได้นะ
คุณแจ้งได้เลยเพราะว่าอันนี้คือมันผิดกฎหมายชัดเจน

เดี๋ยวอาการดีขึ้นแล้วมานั่งคุยกัน

แต่ในแง่ของตำรวจเขาก็ต้องทำงานของเขาไงคะ

แต่คดีอาญาก็ส่วนหนึ่งนะเรื่องของคดีอาญาก็ส่วนหนึ่ง

แต่ถ้าถามเรื่องของจิตใจเนี่ยโป้งบอกผมไม่โกรธเมีย

ผมไม่โกรธผมผิดเองจริงผมรักเมียมาก
แต่จะอ้อแออ้อแอหน่อยใช่ไหมใช่

เราให้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา

วันนี้ก็ไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ปรากฏว่าสองสามีภรรยาเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะ

เจ้าของห้องเช่าต้องโทรไปเรียกตำรวจ
มาเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอีกรอบนึงนะฮะ

ใช่ นี่ทะเลาะกันอีกแล้วนะฮะ
สุดท้ายเจ้าของห้องเช่าก็เลยมาคุยด้วยนะครับ

ทั้งคู่เนี่ย ขอความกรุณาย้ายออกจากห้องเช่าไปก็แล้วกัน

ก็เจ้าของห้องเช่าบอกที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันบ่อย

ถึงขั้นเลือดตกยางออกแบบฟันกันเลือดอาบขนาดนี้
วันนี้กลับมาจากโรงพยาบาลทะเลาะกันอีกแล้ว

ไม่ได้ทำกันเองแค่สามีภรรยาเนี่ย

เมียก็ซ้อนท้ายเก็บข้าวเก็บของไป

คุณสุชาดาก็พยายามถามทั้งสองคนนะครับ

มันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันสามีภรรยา
เดี๋ยวไปหาที่เช่าหาห้องเช่าห้องใหม่อยู่กัน

ไม่ด้วย คือคือเราอะไม่ไม่อยากทำอะไรแฟนแต่ว่าคือ ก็

ขอโทษครับ เราไม่พอใจแฟนเรื่องอะไรคะพี่ อ้าว
ไม่เป็นไรฮะโป้งเข้าใจครับ

ใช่ไหมจะพูดไม่พูดอะไรพวกนี้ก็อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว

เจ้าของห้องเช่าก็บอกว่ายังไงก็ขอเชิญออกดีกว่า

เจ้าของห้องเช่าที่นี่นะครับบอกว่าได้คุยกับสองสามีภรรยาคู่นี้แล้วนะครับ
ก็มีการเคลียร์เรื่องค่ามัดจำค่าห้องต่างกันครบเรียบร้อย
ก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยย้ายไปหาที่พักใหม่
เนื่องจากคือมันไม่ใช่แค่ความปลอดภัยของผู้เช่าคนอื่น
มันเป็นเรื่องของความเกรงอกเกรงใจด้วย
ใช่ไหมสงเสียงอะไรพวกนี้เพื่อความสบายใจด้วย
คือทางเจ้าของห้องเช่าบอกว่าขอทำความเข้าใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์ไว้ด้วยนะครับ

ว่าไม่ได้ไปกดดันไม่ได้ไปไล่อะไรเขานะ
แต่อันนี้เพื่อความปลอดภัยของคนอื่นที่อยู่ร่วมกันจริง
แล้วเจ้าของห้องเช่ายังบอกว่าผมเนี่ย ยังให้เงินไปสี่พันบาทด้วยนะ
คือเป็นเงินที่นอกเหนือจากค่ามัดจำอะไรที่เหลืออยู่นะ

เคลียร์ค่าห้องค่ามัดจำอะไรเอาคืนกันไปตามสัดส่วน
ผมให้เงินช่วยไปอีกสี่พันบาทด้วยก่อนที่เขาจะย้ายออกไป

คือให้เขาไปอยู่ไปที่อื่นแบบจะได้คนอื่นที่อยู่ไม่มีไม่มีเดือดร้อน
แล้วก็ให้เงินเข้าไปสี่พันไปหาห้องเช่าใหม่
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยแค่เอาความสงบอย่างเดียว
เห็นว่าชาวบ้านบอกว่าเป็นบ่อย ไม่รู้

ให้เกินจากมัดจำเพราะว่าเพื่อความสงบเนอะ

กลับมาตีกันอีกเหมือนเดิม

แตกตื่นกันหมดเพราะมันมีเด็กมีอะไรด้วยครับ
กลัวเขาทำอะไรเผื่อทำไปพลาดไป
โดนเด็กโดนอะไรอย่างนี้ครับ ถ้ามาอยู่

เกิดเรื่องที่มันเกินเลยไปกว่านี้ไง
มีเรื่องสูญเสียอะไรไปอย่างนี้มันแบบ

สังเกตเมียมานานแล้วหลายครั้งแล้ว
เหมือนเขาไม่ค่อยจะปกตินะ
ก็ดูแล้วถ้าไม่ขาดก็เกินสักอย่างหนึ่ง

ไม่เคยคุยเลยตั้งแต่เขามาอยู่เนี่ยเขาก็ไม่คุยกับใคร
มาอยู่ได้ไม่นานนะ

ประมาณนั้นเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นาน
แต่ตอนเช้าเช้าเช้าไม่น่าจะกินแต่เช้านะ
พอได้เมื่อเช้าที่มันยังไม่แปดโมงที่เขา

มึงจะหือเหรอมึงจะเออได้ยิน

นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าหรือเปล่า
ใช่ไหมค่ะหรือว่าบ่ายเย็นกลับมาที่เราไปดูอะ
แล้วพอเรากลับไปดูช่วงเย็นเย็น
กลับมาจากโรงพยาบาลก็ทะเลาะกันอีก
คุณโป้กับคุณพินทองผมก็ไม่แน่ใจจะไปอยู่ที่ไหนนะ แต่ ค่ะ

นะว่าเออเอาละเราสองคนจะทำยังไง

ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยแน่นอนว่าคุณต้องไปหาที่เช่าใหม่

สังคมที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีเขาก็กลัวนะ
ทะลงทะเลาะกันเสียงดงเสียงดังถึงขั้นลงไม้ลงมือมีอาวุธด้วยอย่างนี้
เขาก็กังวลไงเพราะฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็ต้องย้ายไปเรื่อยย้ายไปเรื่อยใช่ไหม

ลองหาทางพูดคุยกันดีแล้วก็ดำเนินชีวิตกันใหม่ดีกว่า
คือจริงรักกันให้อภัยกันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันควรจะเกิดขึ้นในชีวิตคู่
แต่ว่าลงไม้ลงมือแบบนี้ต่อให้สามีให้อภัยแต่มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นไง